ขอแทรกนิดเดียวเป็นประเด็นเฉพาะของพรรคเพื่อไทย
ที่พูดมาทั้งหมดเคารพเสียงประชาชนคิดว่าตัวเองจะโดนยุบพักก่อนเลือกตั้งไหมคะ

อาจจะยุบเรื่องอะไร จะยุบ เรื่องอะไร ล่ะคะ สอยก่อนหรือสอย หลังเผื่อ ไว้ไหมคะ
วันนี้เราก็เผชิญกับการใช้อำนาจอย่างเยอะ
อย่างยิ่งใหญ่นะคะอยู่แล้ว
แต่อย่างไรก็ดีเราก็เชื่อว่า
กติกานะกฎหมายและความเป็นธรรม
ก็อาจจะเชื่อน้อยๆหน่อยนะแต่ว่าก็เชื่อ
แล้วเราก็ต้อง เราก็ต้องทำให้เต็มที่
เราก็ต้อง หนึ่งระวังไม่ให้ผิดกฎหมาย
อย่างเต็มที่มากเลยวันนั้นที่ที่รับสมัครอะค่ะ
ก็ต้องบอกนะว่าห้ามเปิดเพลงนะ
เกิดมีใครมาเต้นขึ้นมาเอาผิดอีกนะคะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามระวังอย่างเต็มที่แล้วนะคะ
และก็ไม่เห็นว่าตรงไหนที่เราทำความผิดที่จะมายุบพรรค

คืออาจจะนี่แหละวันนี้เราก็ต้องสู้กับกับพลังอำนาจ
ที่ เขาได้เขียนกติกาเพื่อที่จะอยู่ต่อ
เราก็ทุกเราก็เจอทุกวันนะคะแต่ ก็จะทำเต็มที่ค่ะ
แล้วก็จะพยายามอย่างถึงที่สุดด้วยความเชื่อมั่นว่า
เลือกตั้งต้องบริสุทธิ์ต้องยุติธรรมต้องปราศจากการซื้อเสียง
ต้องไม่ใช้อำนาจรัฐวันนี้เห็นเยอะแล้วนะคะ